รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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

เยอะๆก็ได้คนกันเอง
ที่ว่าคนเราตายแล้วเนี่ย

เอ้าไอ้นี่

เอาบางคนฆ่าตัวตายมั่งนู่นนี่นั่นมั่ง
ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าตัวตายถึงเวลามันตายเอง
แล้วคนที่ตายเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า เขาไปสบายแล้ว
พี่รู้ได้ไงว่าคนตายไปสบายแล้ว
เอ้าถ้าไม่สบายเขาก็กลับกันมาแล้วสิ

นะนะ อยากสบายไหม ฮะ

ฮะ เออ

กูยอมลำบากกูไม่ตายกูไม่ไปหรอก
แต่คนอย่างนครบอกเลยนะ ไม่ตาย ทำไม
ไม่ตายดี ไม่ตายดี เฮ้ย
อย่าไปคิดถึงเรื่องตายมันทำให้ใจไม่ดี

พี่เบิร์ด เจไม่อยู่ เราหนีไปเที่ยวกันไหม ฮะ
เที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ เจ๊ไม่อยู่เนี่ย
เรา คุยไม่ อย่า ไปขโมยตังค์ ขโมยตังค์เลยขโมยตังค์เจ๊ ดีกว่า

เราควรจะขโมยของในร้านเนี่ยแล้วเอาไปขายข้างนอก เอ

แล้วเราก็ได้เป็นเจ้าของร้านไง
นี่ถือว่าเราช่วยให้เจ๊ไปสบายนะเว้ย

ดี เพราะว่านี่นี่ ได้ยินนะ
ใครที่คิดจะยิงฉันน่ะยิงฉันไม่ถูกหรอก
แฟนคนเก่าก็คิดจะฆ่าฉันจ้างมือปืนมายิงฉันเหมือนกัน
บอกมือปืนว่าให้เล็งมาที่นมฉันนั่นแหละหัวใจ
มันเล็งมาที่นมจริงๆนมฉันห้อยอยู่นี่

กอดฉีกๆเท่านั้นเอง

เนี่ยทำอะไรก็เลยเหนื่อยง่ายเพราะปอดเคยฉีก

เอาบ่นทำไมล่ะเจ๊มันหนักก็วางลงสิ
เออแล้วก็ยกมาเองอะ เออ

เฮ้ย ใช้งานใช้การไม่ได้เลย
เอาล่ะถ้าเป็นกันอย่างนี้แล้วก็

โอ้ยเจ๊บ้าอำนาจว่ะ เออบ้า อำนาจบ้า ยโส บ้าอุบล ฉันไม่ได้บ้าอำนาจ ฉันบ้า
ยโสด้วย ออกไป เฮ้ยอะไรของเจ๊เนี่ยอุตส่าห์เดินหนีเจ๊ยังมัน เออ เออ มางี้มางี้นั่งมานั่งงี้มาพวกเรา นี่อะไรนี่เจ๊ นี่มัน มันใช้เวลาไหมเจ๊ ฉัน

กี่โมงฉันอยากทำอะไรฉันทำได้ทุกเวลา เพร
ฉันเป็นคนมีเวลาเป็นของตัวเอง ฉันกำลังจะท
นี่ขนม ไอ้ขนมอะไรวะขนมฮ่า
ขนมไทย เอาไว้สำหรับมัดใจผู้ชาย ตอนนี้มีแฟน แฟนมีความมี
ใจรักในการขนมไทยมาก มีแฟนแล้ว ใช่เขาก็เลยอยากให้เราไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เขา อุ้ยเจ๊มีแฟนแล้วเหรอ ทำไมอะแม่เขาเหงาไง

เจ๊ไม่ต้องเสียเวลาทำหรอก
อยากได้ขนมไทยไปมัดใจหนุ่มนะ

เอาตังค์เนี่ยกำไรของการขายของในร้านวันนี้

มันแพงหรือเปล่าเจ๊ไม่มีเงินนะใช่ เออ

เขามีเมนูถูกๆเจ๊ก็เริ่มซื้อเมนูถูกๆไปก่อน

และขนมไทยจากร้านปั้นคำหอมสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าขนมไทยจากร้านปั้นคำหอมสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ขนมชั้นกุหลาบเล็ก สิบสอง ชิ้น
บ้าบินมะพร้าวอ่อน ห้า ชิ้น
ขนมชั้นกล่องใหญ่เก้าชิ้น
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้และพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

คุณหลิวอัจฉริยา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สายมาเลยค่ะสายมาเลยค่ะโยกเลยค่ะโยกเลยค่ะเด้งเลยค่ะเด้งมาเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม นี่ จะให้

ปริญญาตรีที่ชิคาโก ปริญญา ปริญญาโท
ประดู่ในทรงธรรม เฮ้ย มาเรียนอะไรที่นั่นอะ มาเรียน

อิติปิโสภควา เนยเนยเนยเนยเนยเนยเนยมาซื้ออะไรจ๊ะ คือหนูเนี่ยจะ
ค่ะ ปาร์ตี้กับแฟนนี่สายลุงเอาไปประดับที่บ้าน นี่ดีกว่านี่ลูกโป่ง
นี่ เป่าแล้ว น่ารักเป่าแล้วปั้นโน่นปั้นนี่ได้ โอ้ยอัน นี้น่ารัก
สเปรย์ไง สเปรย์สายรุ้งอันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า โอ้โหอันนี้ถูกเหรอคะ อันนี้
ถูกสุด ของพี่ถูกกว่าอันนี้ถูกกว่า อะแล้วหนูอยากรู้ว่าอันไหนอะมันถูกที่สุดมันถูกที่สุดอะพี่ เออ โอ้โห

นี่คือสายรุ้งตกแต่งสามเส้น

แล้วก็ ครับ อันนี้เป็นลูกโป่งประดิษฐ์ครับ

เฮ้ย ของผมที่ถูกกว่า ถุงหนึ่ง
อันนี้สเปรย์แบบสายรุ้ง
ฉีดตรงไหนก็เป็นรุ้ง

ถูกกว่าน้องหลิว ครับผม เข้าไปจัดปาร์ตี้ข้างในรอเลยค่ะ สายปาร์ตี้ สายปาร์ตี้ อันเนี้ยตัดไปเพราะว่า
ต้นทุนน่าจะเยอะ อืม ใช่ เพราะว่าแบบมัน อืม มัน มันต้นทุนเยอะแน่นอน แต่สองอันเนี้ยอะไร จริงเหรอ สเปร ย์ ชอบเนาะ ใช้ได้ ครั้งเดียวด้วย
ดีเนาะ ยากจุง หรือขอเลือกเป็นอันนี้ละ

ราคาอยู่ที่ ครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยเนาะ อันที่สองค่ะลูกโป่งประดิษฐ์แพ็คสี่สิบใบ ที่ เออ

พงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
เก่งมากค่ะหลิวลูกโป่งเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด เก่งมาก

สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะหลิวของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ป๋องปุ้มปุ้ยเป็นสูตรของคุณปุ้มและคุณปุ้ยนะครับผม
แล้วใครกินได้บ้างถ้าไม่ใช่คุณปุ้มและคุณปุ้ย

ค่ะเพราะว่าอร่อยมากเลยอันแรกนี่คืออะไรคะ

อันนี้ก็เผ็ดเหมือนกันแต่ว่าเป็นหอยลายผัดน้ำพริกเผา

เฮ้ยจะบ้าแบบนี้ถูกสุด เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า

ถามเลยค่ะว่าของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ สิบห้าครับ

ทำไมอะมันร้อนแรงไปเหรอมันไอ้นั่นมัน ชา ชา

อ่ามันต้องใช้อะไร วัตถุดิบเยอะแต่เนี่ยทอด ด้วยแล้วรสเผ็ดด้วยอะ
ส่วนอันนี้น้ำพริกเผาเหรอ

ร้าย มาก ว่า นะน้ำพริกเผาเนี่ยมันก็ต้องแพงอยู่กับ

เพราะว่ามันมันมีเครื่องเยอะเครื่องเยอะ
อันนี้แหละมีแต่ความ เผ็ด เฉย อันนี้ไม่มี เครื่องไม่มีเครื่องเหรอ

อันนี้ทอดไงรสเผ็ดใส่พริกเฉยๆแค่ทอดเองใช่

ไม่ได้เลือกค่ะหอยลายผัดฉ่า ราคาอยู่ที่

ราคาอยู่ที่นี่คือสินค้าที่หลิวเลือกค่ะ ถูกกว่า

ผัดน้ำพริกเผา ครับ ยังไง
ราคาต้องแพงกว่า ยี่สิบหก บาท

ราคาอยู่ที่
ยี่สิบเจ็ด เอาล่ะเก่งมากหอยลายทอดรสเด็ดนะคะจากการ
อาจารยาสะสมไปแล้วค่ะ

พัน บาท ขอบคุณค่ะ คุณหลิวอาจารยาข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็น สามหมื่นห้าพัน บาทแต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคา ถูกที่สุด
และของที่มาให้เลือกมาค่ะ
ไม่รู้ชอบไหมแต่พี่ชอบมาก
รสบลูเบอรี่ขนาดแปดร้อยสามสิบมิลลิลิตรสองขวด
เขามีหลายไซส์นะแต่ไซส์นี้ใหญ่สุดของเขาเลย

อันนี้ค่ะ ริวองโยเกิร์ตรสบลูเบอรี่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมแพ็คสี่
คำถามข้อนี้ของหลิวค่ะข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นของบลูเบอรี่ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคา
ถูกที่สุด

อันนี้เอาจริงๆนะพี่ เห็นเขาเข้ามามีคนผลิตมาประมาณห้าปีที่แล้วเนาะ กิน อยู่ จริงป่ะ อะฮะ

โยเกิร์ต หรือว่า

เออใช่อะงั้น

ต้นอยู่ที่

ราคาอยู่ที่

ตรงใจไหม

และราคาอยู่ที่ ถูกกว่า

ถูกกว่า
โกรธใครอะหลิว โกรธพี่เป๊กอะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด

สุด

จริง เออแต่ เออ

คุณหลิวตอบ